ใครที่อยากจะทานก๋วยเตี๋ยวก็มาทางนี้ค่ะ

ก็คือเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำหม้อไฟสี่สหาย
ขายอยู่ที่นครสวรรค์
โอ้โหชอบความนครสวรรค์
เมืองแห่งศิลปะการแสดงอีกที่หนึ่งเนาะ

เมนูนี้คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำหม้อไฟซี่สหาย
สหายที่ว่าก็คือเส้นไง
เส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่ขาวและเส้นบะหมี่เหลือง
ที่อัดแน่นไปด้วยเครื่องต่างมีอะไรบ้างเดี๋ยวดูกัน
เนื้อหมูก็มีหมูชิ้นหมูเด้งมาหมดเลยตับหมูก็ด้วย
ลูกชิ้นหมูก็ใส่นะคะแต่จะบอกว่าในภาพนี้อาจจะไม่เห็นเพราะ
ลูกชิ้นหมด ขายดี อ้าว วันที่นักข่าวเราลงพื้นที่ไป
ลูกชิ้นหมดเลยเหรอ ใช่ เออดูแล้วกันว่าเขาขายดิบขายดีเพราะว่าเขาสั่งแยกได้ ตายเถอะ
ส่วนเรื่องของน้ำซุปเนี่ยคุณบอกได้ว่าจะเอาเป็นแบบต้มยำน้ำใสหรือต้มยำน้ำตก
การปรุงน้ำยำของเขาดูเลยค่ะจะใช้ส่วนผสมต่างๆทั้งถั่วลิสงป่นน้ำตาลพริกป่นกุ้งแห้งป่น
และที่ขาดไม่ได้นี่ บีบมะนาวสดๆเข้าไปเลย คุณลูกค้าก็จะอร่อยอร่อยนะคะ อะไร แล้ว
กับเมนูนี้ต้มยำหม้อไฟ โอ้เหรอ เห็นเห็นข้นๆอะ ต้องมีเลือดนะ นี่คือน้ำตกอันนี้ ค่ะ ใส่เลือดด้วยนะ
เพียงแค่แปดสิบเก้าบาทเท่านั้นคุณก็สามารถทานแบบหม้อไฟได้ ส่วนถ้ามาคนเดียวเปล่าเปลี่ยวแล้วก็ ยี่สิบห้าบาทพกตังไปคุณก็อิ่มท้องได้เหมือนกัน อืม ครับ
สิบห้าบาท เท่านั้นเองค่ะอะงั้นบอกพิกัดร้านกันหน่อยร้านนี้ชื่อทองก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟนะคะ
อยู่ใกล้ศูนย์ท่ารถท่าตะโกค่ะอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์
หาไม่ยาก เจ้าของก็คือคุณณัฐฐาผู้กระจายนะบอกว่าก่อนหน้านี้เธอเคยเป็นพนักงานห้างสรรพสินค้ามาก่อน
แต่ว่าพอเจอโควิดต้องออกจากงานแต่เธอก็ไม่ยอมแพ้นะหันมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว
เริ่มเริ่มจากการศึกษาใน ยูทูบ นี่แหละ แล้วก็ลองผิดลองถูกเปิดเป็นร้านเล็กอ๋อเหรอ
ขายก๋วยเตี๋ยวปรากฏว่าเป็นที่ตอบรับอย่างดีจากลูกค้า
แวะเวียนกันตลอดแล้วยังมีเดริเวอรี่ด้วย
ดังนั้นก็แล้วแต่คุณผู้ชมค่ะใครไปแถวนั้นเนาะ

ร้านเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสองค่ะ
เราให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้นะเผื่อใครจะโทรไปจองก่อน

เล็กต้มยำเว้ย เอ้ย

เออต้มยำแห้งแล้วเขาใช้แบบมะนาวสดอะ
มันก็เลยทำให้แบบเป็นเอกลักษณ์แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย